เพราะว่าอะไรพ่อเจเจตรินจ๋าลงรูปคู่กับลูกชาย
โอ้โหเหมือนเพื่อนกันเลยขอดูรูปหน่อยซิคุณผู้ชม

นายไง นี่นี่รูปนี้สาวๆเนี่ยนะบอกเลยว่าใจละลายกันมากเลยคุณพ่อคุณลูกเขาถอดเสื้อเขาถอดเสื้อประชันกันพี่แจ๊คเออพ่อลูกก็ตื่นมา

บอกเลยว่าแน่นทั้งลูกทั้งพ่อเลยนะคะ
ไม่ใช่อะไรคู่นี้เขาก็ฟิตหุ่นกันตลอดเลย
เป็นแบบว่าพ่อลูกนักกีฬากันนะคะ
แล้วก็ออกกำลังกายกันแบบอยู่บ่อยแบบนี้

เห็นแล้วก็เข้ามากรี๊ดกราดนะคะ

มาเช็ดน้ำลายข่าวนี้ต่อเลยแล้วกันนะคุณ กล้าม แน่นมาก ดิฉันเข้าใจ เลยว่าทำไมคุณต้อง ยกมือทุจ้าขออนุญาตพี่ปิ่นเขาก่อนโอ้ โห มาเต็มจริงค่ะ พูด แบบว่า ไม่ถูกเลยอะ ค่ะ นี่พี่นัทมีลงมีเลียนะคะเป็นอันสลบกันเลยทีเดียวนะ คะแต่คอมเม่ นต์ นี
พี่นัทก็รู้ไวเลยนะคะเป็นอันสลบแต่ว่าเป็นอันสลบจริงน่ารัก